ท็อปบ้างดีกว่าท็อปจรนนะคะ
เขาบอกเลยว่ากับความสัมพันธ์ของสาวใบเฟิร์นพิมชนก

แต่ว่ารูปเดี่ยวผลัดกันถ่ายก็มีอยู่บ้างนะ
ค่ะแต่ว่าใช่ว่าเขาจะไม่หวานใส่กันนะคุณถึงว่าจะไม่ได้เห็นรูปใช่ไหม
ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาค่ะทั้งคู่เพิ่งจะควงกันไปสวดมนต์ข้ามปี
ท็อปก็บอกว่าแฮปปี้มากที่ได้มาทำบุญร่วมกันนะคะ
ส่วนหลังจากนี้ค่ะทั้งคู่ทั้งเฟิร์นแล้วก็ท็อปเอง
ก็ต้องทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจลุยงานของตัวเองกันอย่างเต็มที่ค่ะ
ก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่แต่เรื่องนี้ไม่น่าจะใช่ปัญหาค่ะ
ก่อนหน้านี้เราสองคนก็ยุ่งมากอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ไม่ค่อยได้ทำบุญเราก็เออเฮ้ยน้อง
เราน่าจะทำบุญกันหน่อยนะอะไรอย่างนี้
ได้ทำจิตใจให้มันให้มันว่างให้มันบริสุทธิ์อะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็ถือโอกาสได้เขาเรียกว่าอะไรขอพร
ขอพรต่อแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้ครับ
เป็นปีที่ดีนะทั้งของเราและของเขา
เขาเองก็งานค่อนข้างเยอะมากอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็ ผมเองก็ได้ทำสิ่งใหม่
ได้มีความท้าทายใหม่เพิ่มเข้ามาในชีวิต
เรื่องมีเวลาให้กันอะไรอย่างนี้มันเข้าใจกันอยู่แล้ว
เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้ทำงานตรงนี้อะไรอย่างนี้
ก็รู้อยู่แล้วว่ามันก็จะมีช่วงที่แบบงานพีคมากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ

ก็ถือว่าเป็นคู่รักอีกหนึ่งคู่ที่น่าจับตานะคุณ

ทำบุญด้วยกันบ่อยจะได้อยู่กันไปยาว

ก็คือต้องบอกว่าเขาช่วยกันเก็บเงินล่ะตอนนี้นะคะ
แต่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน
แต่ว่าตอนนี้ใช้ความเชื่อใจเป็นหลักเขาบอกไว้แบบนี้นะจ๊ะ